ที่หัวหินประจวบคิริขันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับที่สถานีรถไฟหัวหินที่ประจวบคิริขัน
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองไทย ตรงนี้เขามีจุดจอดรถจักรยานยนต์ ใช่ค่ะ โอ้
อันนี้เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี นะชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ใช้ปืน ยิงน้ำแรงดันสูง ค่ะ
ต้องยิงเข้าไปที่จักรยานยนต์อืมคือมีจักรยานยนต์สามคัน
มาจอดทิ้งไว้นะคุณอรัชพร ทั้งสามคันนี้เนี่ย ค่ะ
จอดทิ้งไว้อย่างน่าสงสัยเพราะว่าโอ้โหบางคันเนี่ยจอดไว้สามวัน
นะดูจาก การลงทะบงทะเบียนประวัติของคนที่มาจอดทิ้งไว้
ก็ดูแปลกนะแล้วที่สำคัญก็คือป้ายทะเบียนทั้งสามคันนะ ค่ะ
ปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาส ก็คือเป็นสามจังหวัดเลย
ทีนี้ก็ยุ่งเลยนะฮะเพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพเอง
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะยังไม่ยืนยันข้อมูลนะครับยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการ
แต่ก็มีรายงานข่าวบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ น่าจะขึ้นมาจากทางพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่หัวหินนะครับได้รับแจ้งจากนายสถานีรถไฟหัวหิน
บอกว่ามีจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดทิ้งไว้สามวันที่ลานจอดรถด้านข้างสถานีรถไฟหัวหินนะครับ
อ่าก็ไปตรวจสอบทะเบียนรถพบว่าไม่ตรงกับสภาพที่แจ้งไว้ในฐานข้อมูลของตัวรถ
แจ้งตำรวจไปยังสพหัวหินนะครับให้มาตรวจสอบเพราะเกรงจะเกิดอันตราย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันก็มาในอำเภอหัวหินก็มา
ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็มาสุนัขดมกลิ่นก็มา ค่ะ
ตอนแรกให้สุนัขดมกลิ่นเข้าไปตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับ
อ่าแล้วก็ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้นะครับ

พอสุนัขดมกลิ่นเข้าไปดมกลิ่นนะฮะสุนัขแสดงท่าทีผิดปกติ
เพราะว่าเจอเหมือนกับเจอของต้องสงสัยเพราะว่านั่งลง
คือมันถูกฝึกมาว่าถ้าสมมุติว่าเจออะไรที่ต้องสงสัยหรือว่าเจอสิ่งที่มันผิดปกติ
ให้หมอบลงหรือว่านั่งลง จะนั่งลงเลยถ้าไม่เจอก็จะไปต่อ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดสินใจนะครับปิดการจราจรโดยรอบ
แล้วก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์นะฮะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการต่อวงจรระเบิด
ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับยิงทำลายไปที่รถจักรยานยนต์คันนั้นนะครับ
ก็เป็นป้ายทะเบียนปัตตานีกับยาลาด้วยที่จอดขนาดข้างอีกสองคัน
รวมเป็นสามคันป้ายทะเบียนนราธิวาสปัตตานีและยะลานะฮะ
โอ้โหคนก็ลุ้นระทึกประชาชนนักท่องเที่ยวว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าโชคดีนะครับไม่มีวัตถุอันตรายอะไรนะครับ
ไม่มีวัตถุระเบิดนะครับ ไม่ตรวจสอบพบสิ่งผิดปกติอะไรนะครับ
ตอนนี้ก็ เก็บรถไว้ก่อนนะฮะเพื่อจะตรวจสอบหาเจ้าของนะครับ
แต่ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วสุนัขดมกลิ่นวัตถุระเบิดไปตอบสนองยังไง
อืมทำไมอยู่อยู่มานั่งลงล่ะ เออถ้าไม่มีวัตถุระเบิด
เจ้าหน้าที่คาดว่าแม้ไม่มีวัตถุอะไรที่เกี่ยวกับระเบิดเนี่ย
แต่อาจมีกลิ่นของปุ๋ยยูเรียผสมกับกลิ่นน้ำมัน ค่ะ
สุนัขก็เลยนั่งลงนะครับภูมิกับการสพหัวหิน
พันธุ์ตำรวจเอกธนากรวงศิริลักษณ์บอกว่าที่มีการแชร์ข้อมูลในโซเชียล
ระบุว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดที่สถานีรถไฟหัวหินสามครั้ง
ยืนยันว่าไม่มีเหตุระเบิดนะครับแต่เป็นเสียงดังจากปืนยิงน้ำ
เหมือนที่ท่านได้ยินเมื่อกี้อืมใช่ไหมดังตุ้มใช่ค่ะนะ
แล้วก็เห็นเป็นเหมือนละอองน้ำพุ่งขึ้นมา อ่าแล้วก็ได้ยกเลิกปิดกั้นพื้นที่แล้วนะครับ
สามารถใช้เส้นทางสัญจรกันได้ตามปกติแล้ว
ผู้โดยสารก็มาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟหัวหินได้ตามปกติแล้วนะครับ
ทำไมสุนัขถึงนั่งครับพอเราทำ step สองปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการยิงยิงยิงน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ พอการยิงน้ำเนี่ยพอยิง

บริเวณนั้นมันมีสามคันก็เลยต้องยิงสามคัน
ยิงสามครั้งมันก็เลยดังตุ้มตุ้มตุ้มแล้วพอเปิดเบาะออกมาดูแล้วปุ๊บเนี่ย
มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องสงสัย มันก็ปลอดภัย ตอนนี้ก็คือพื้นที่การจราจรปกติ
ใช้เวลานานไหมครับ ปลอดภัยครับ ก็ที่ใช้เวลา ที่ต้องใช้เวลาเพราะว่าเราต้องขอ
ขอยืมเครื่อง jammer มาเครื่องตัดสัญญาณมือถือ คือคือตามยุทธวิธีต้อง
ถ้าเกิดเราสงสัยปุ๊บเราก็ต้องทำให้มันปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นไปตามเป็นไปตามแผน มาตรการรักษาความปลอดภัยทุกอย่าง
ไม่มีไม่ไม่มีอะไรที่ที่ที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่มีระเบิดไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ครับ

แต่ว่าแต่ว่าเนื่องจากการป้องกันพื้นที่เต็มรูปแบบเนี่ย
ทำให้อาจจะต้องทำให้ชาวบ้านตกใจต้องต้องกราบขอ

นี้ยืนยันว่ารถมอเตอร์ไซ
อืมแต่ท่านภูมิกับสบายใจได้ฮะผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนเข้าใจ
ค่ะ ไม่มีใครต่อว่าแน่เพราะว่ายังไงต้องเอาให้ปลอดภัยไว้ก่อน
คือความปลอดภัยของประชาชนทุกคน ค่ะ ใช่ต้องทำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดนะครับสมาชิกเพจข่าวเพชรบุรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
คันหลักเลยอะที่ว่าต้องไปตรวจสอบแล้วก็มีขนาดข้างเป็นทะเบียนยาลากับปัตตานีอีกสองคันเนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นของนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งนักศึกษาคนนี้เขาเดินทางขึ้นกรุงเทพมารับปริญญา
ก็เลยจอดรถทิ้งไว้ที่ลานจอดรถของสถานีรถไฟหัวหินนะฮะ
ทีนี้คนก็เลยเอ๊ะ ต้องสงสัยหรือเปล่าอันนี้ตรวจสอบได้ละคันหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม อ่า ไปดูที่หนึ่งที่เจออีก